ส่วนเหตุการณ์นี้อันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนคุณผู้ชมเลยค่ะ

เขาวิ่งฝ่ารถไฟไปค่ะ
แต่ปรากฏว่ารถมันติดแล้วไม่ทันค่ะ

ไฟชนรถคันนี้ขึ้นจนได้ค่ะ

แต่อันนั้นคือหมายความว่ารถไฟกำลังมา

เขาก็ไม่อาจจะรีบหรือจะอะไรก็ไม่ทราบนะ

ไปค่ะแล้วไปติดอยู่ตรงกลางราง

เนี่ยค่ะมันกระชั้นมากนะคะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

มีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ

สภาพด้านหน้าพังยับเลยถุงลมนิรภัยทำงาน
รถไฟบรรทุกตู้เปล่ายี่สิบตู้

ใกล้จะถึงสถานีพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้ว
มันเจอเหตุการณ์ชนกับรถคันนี้ค่ะ

ใกล้จะชนแล้วก็เปิดสัญญาณหวูดรถเตือน

กู้ภัยพระนครศรีธุยาบอกว่า

คนขับเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นผู้ชาย

แต่ว่าดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยนะคะ

แล้วเขาก็ให้ข้อสังเกตมาบอกว่าที่กั้นมันสั้น

แต่นี่แหละค่ะนี่คือผลของการที่
ไม่อยากเสียเวลารอรถไฟค่ะ ส่วนคนก็เห็นก็บอกประชาชนก็บอกว่าวิ่งหนี
เป็นน่าเป็นผู้ชายครับ ครับผม มาคนเดียวครับรถน่าจะตกร่องนะครับ ตกร่องแล้วก็รถไฟเขากดอูดสามสี่รอบนะครับ ประชาชนบอกว่ามากี่คน
คนก็วิ่งหนีออกจากรถไปเลยครับ ปกติตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม เบื้องต้นตอนนั้นล่าสุดที่ชนอะไรครับ บ่อยมากครับตรงนี้

คนเสียชีวิต แม่กับลูกใช่ครับ นี่แหละค่ะก็เป็นอุทาหรณ์

นิด เดียว อืม นิด เดียวแป๊บเดียว นะคะ